เบงน่าจะเป็นบทละครเรื่องแรกของไทย
ซึ่งจะขึ้นต้นด้วยบทชมดงดังนี้
โอละพ่อออกจากเมือง
โอละพ่อจะไปไกรลาศ
รักแก้วข้าเอ่ยจะไปชมนก
รักแก้วข้าเอ่ยจะไปชมไม้
ละพ่อจะไปไกลลาด
จากนั้นจึงเป็นการแสดงบทรบ
โอละพ่อขวางหน้าอยู่ใย
โอละพ่อหลีกไปให้พ้น
โอละพ่อโกงสอนทั้งปวง
โอละพ่อแผลงสอนทั้งปวง

โขนและละครรวมทั้งโนราของภาคใต้ในยุคต่อมา
ก็ได้รับมาใช้ในการแสดงด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน